จากสนามบินบนหกดอนเมืองได้เดินทางไปถึงสนามบินอุตภเปากองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการแล้วนะคะ
เพื่อเตรียมรอรับร่างของสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องที่เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่นะคะก็เตรียมพิธีอย่างสมเกียรติค่ะเพื่อเตรียมที่จะรอรับร่างของสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะหลังจากที่ต้องใช้ความพยายามในการค้นหาร่างถึงสี่วันก่อนที่จะพบและสามารถลำเลียงลงมาได้ในวันนี้ค่ะ
ของกองทัพอากาศซึ่งออกเดินทางจากท่ากาศยานทหารกองทัพอากาศดอนเมือง
กองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการจังหวัดระยอง
เพื่อมารอรับร่างของสามทหาร คือนาวาอากาศตรีพิสิทธิ์เตชะเสนนักบิน
เรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างนักบินเตรียมทหารรุ่นที่สี่สิบหก
และพันธาอากาศเอกวิสุทธิ์พุทธรักษาเจ้าหน้าที่ช่างเครื่อง
ซึ่งทั้งสามนายค่ะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
ขณะปฏิบัติภารกิจลำเลียงสิ่งของอุปกรณ์
บริเวณสถานีโทรคมนาคมเขาชะเมาจังหวัดระยอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
โดยมีครอบครัวของนักบินนะคะแล้วก็ช่างเครื่องผู้เสียชีวิต
พร้อมทั้งเพื่อนนักเรียนเตรียมทหารร่วมรุ่นบินมาพร้อมกันด้วย
ท่ามกลางความโศกเศร้ากับเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะที่นี่ก็ยังอยู่ระหว่างการรอการ
เคลื่อนร่างของนักบินและช่างเครื่องที่อยู่ระหว่างการเคลื่อนออกจาก
สถานีขนย้ายเขาชะเมากองทัพอากาศอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
และจะเคลื่อนไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์
เพื่อดำเนินการตามตามขั้นตอนการตกแต่งศพและเปลี่ยนชุดก่อนที่จะเคลื่อนร่างของสองนัก
บินและช่างเครื่องมาที่สนามบินอุตภเปาค่ะ โดยทันทีนะคะที่ร่างเคลื่อนมาถึงก็จะมีขบวนแถวกองเกียรติยศของกองทัพอากาศ เจ็ดสิบ นาย ส่งแถวรอส่งร่างของสามทหาร
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพมหานครค่ะ
เจ้าหน้าที่ทหารอากาศนะคะก็ยืนยันค่ะไม่ว่าร่างของสามทหารนะคะ
จะเคลื่อนมาถึงที่บริเวณสนามบินอุตภัวกี่โมงก็ตามนะคะ
ก็จะรอรับแล้วก็ส่งร่างของสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องนะคะ
อย่างสมเกียจค่ะซึ่งทันทีที่มีความคืบหน้าบริเวณตรงจุดนี้นะคะ
ทีมข่าวก็จะมีรายงานกลับไปให้ทราบทันทีค่ะ
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดระยองค่ะ